ที่มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาเป็นอักษรย่อให้เราได้ทายกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่านางเอกสายเกาหน้าแบ๊วนะคะ
ที่หันมาคบกับอดีตหวานใจซุปตาเบอร์หนึ่งคุณอ้ำพัชราภานั่นเองหวยก็มาออกที่นี่แหละค่ะ
ออมสุชาเคาะกันมาเลยบอกว่ากำลังปลูกต้นรักกับแอมพิธาน
อดีตหวานใจซุปตาดังอ้ำพัชราภาอย่างที่ดิฉันบอกไปนี่แหละ
กลายเป็นประเด็นร้อนไปก่อนหน้านี้แล้ว
ล่าสุดนักแสดงสาวก็ออกมาเคลียร์ให้หายคล่องใจกันหน่อยแล้วกัน
ออมบอกว่าจริงเนี่ยรู้จักกับไฮโซรุ่นพี่นะคะรู้จักกันมาพักหนึ่งแล้ว
แต่ด้วยความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนาไปถึงขั้นคนรู้ใจ
แต่ก็ยอมรับอยู่เหมือนกันว่าก็กำลังศึกษาดูใจกันอยู่นั่นแหละ
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวต้องถูกเปรียบเทียบกับคุณอ้ำพัชราภาซุปตารุ่นพี่
แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ออมบอกว่าอันนี้ก็เข้าใจค่ะ
รู้จักกันผ่านการแนะนำของเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็กำลังศึกษากันอยู่

ไม่ถึงปีแน่นอนค่ะ
จริงออมแบบไม่อยากให้เกิดเรื่องหรืออะไรเกิดท็อปปิกอะไรแบบนี้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนที่เราเคารพ
แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่คือเราชื่นชมเขา
ออมรู้สึกว่า รบกวนพี่เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้เจ้าตัวก็เผยถึงเรื่องการเปลี่ยนผู้จัดการคนใหม่ด้วย
ตอนนี้มอบหมายให้พี่ปิ๊กชาญฉลาดผู้จัดการฝีมือดี
มาดูแลเรื่องงานให้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญานะคะ

คือเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราก็มีงานต่างประเทศ

ก็จะมีประเทศอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อยากให้พี่ปิ๊กช่วยมาซัพพอร์ตตรงนี้
เพราะเราก็จริงคุยงานไม่ค่อยรู้เรื่องไง
แล้วก็ให้พี่เขามาช่วยน่าจะดีที่สุดค่ะ
เราสามารถ มีทีมที่ซัพพอร์ตกับงาน

ออมว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี ออมไม่

กับคนดูแลเก่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม
ไม่ได้มีปัญหาแน่นอนค่ะ
เราก็ยังทำงานร่วมกันได้ค่ะ
ช่วงนี้งานเยอะนะคะมีผู้จัดการเอาไว้จะดีกว่า

ที่หลายคนไปเพ่งเล็งอาจจะผิดประเด็นกันก็ได้

กันเฉยนะคะแล้วก็คุณอ้ำกับคุณแอมเอง
ก็เลิกรากันมาระยะแล้วเหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็ถือว่า น่า จะเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่ เรื่องผิดนะ
ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีกันไปนะคะสำหรับคู่นี้ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งคู่แหละ
ที่หลังจากนี้น่าจะถูกจับตามองค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าส่งกำลังใจไปให้ละกันสำหรับทุกๆคนเลยนะคะอีก